ติดตามกันต่อในช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้กับปัญหาเรื่องของน้ำท่วมครับที่ทั้งคนกรุงคนต่างจังหวัดก็ยังคงหวั่นๆกันอยู่

คุณผู้ชมครับทุกวันนี้ในประเทศไทยครับมีหน่วยงานที่รับผิดชอบเรื่องของน้ำท่วมมากถึง สามสิบสี่ หน่วยงาน
แต่ว่ายังคงทำงานไม่เป็นหนึ่งเดียวกันไม่บริณาการร่วมกันนะครับ
แม้ท่านนายกจะมีการตั้งสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติขึ้นมาแต่ว่าก็ดูเหมือนว่าไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางสักเท่าไหร่นะครับ
เรื่องนี้จะเป็นอย่างไรติดตามพร้อมกันกับคุณสุภาพเลยครับ
ขอบคุณครับคุณกอล์ฟครับคุณน้ำแข็งครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ โจทย์ของประเทศไทย ในอดีต ย้อนกลับไปหลายปีที่ผ่านมามาจนถึงวันนี้และก็จะต่อเนื่องไปถึงวันหน้าเรื่องแก้ปัญหาน้ำท่วมนี่แหละครับ
เพราะว่าทุกปีจากนี้ไปเนี่ยและที่ผ่านมาเนี่ยเจอทุกปี ทั้งกทมและต่างจังหวัด
ฉะนั้นโจทย์ที่ว่าทำยังไงที่จะแก้ปัญหาเรื่องน้ำท่วม อันนี้เรื่องใหญ่
น้ำท่วมทีนึงก็คิดกันทีนึงนะครับพอน้ำไม่ท่วมเรื่องนี้ก็เงียบกันไป
ที่คุณกอล์ฟบอกเมื่อสักครู่เนี่ย ปัญหาก็คือว่า เรามีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหาน้ำท่วมเนี่ย
กระจัดกระจายอยู่ใน เก้า กระทรวง สามสิบสี่ หน่วยงาน เยอะนะครับ
แล้วในสาระบบราชการเนี่ย ใครที่เป็นข้าราชการต้องรู้
คนที่ไม่ใช่เป็นข้าราชการก็น่าจะรู้ว่า ระบบสาร สารบบราชการในบ้านเราเนี่ย

ต่างคนต่างมีงบประมาณของตัวเอง
ต่างคนต่างมีแผนของตัวเอง
การบูรณาการร่วมกันเนี่ย ทำไม่ค่อยได้หรอกครับ
อย่าว่าแต่ สามสิบสี่ หน่วยงาน เก้า กระทรวงเลย
เรื่องบางเรื่องเนี่ยแค่มี สองสาม หน่วยงานเท่านั้นกระจัดกระจายกันอยู่คนละกระทรวงเนี่ย
เวลามาประชุมร่วมกันเนี่ย ฟังดูแผนแล้วดี
แต่ว่าพอกลับออกไปต่างคนต่างทำเหมือนเดิมครับ

เพราะว่าแต่ละคนก็มีแผนแต่ละคนก็มีงบประมาณ

อยู่กระทรวงเดียวกันเนี่ยคนละกลมกันเนี่ย
ถ้ามีงานจะต้องมาทำร่วมกันก็ยังเป็นปัญหา
เพราะว่าแต่ละกรมก็มีงบประมาณมีแผนของตัวเองไงครับ
ปฏิเสธไม่ได้เรื่องแบบนี้
สมัยก่อนยกตัวอย่างเรื่องโอท็อปไง
เดี๋ยวนี้โอท็อปมันฝ่อลงไปเพราะอะไรล่ะครับ
เพราะว่ากรมพัฒนาชุมชนก็เกี่ยวข้อง
กระทรวงพาณิชย์เกี่ยวกับเรื่องการค้าการขายก็หาตลาดก็เกี่ยวข้อง
กระทรวงอุตสาหกรรมเรื่องไปเพิ่มศักยภาพการผลิตก็เกี่ยวข้อง
กระทรวงแรงงานเรื่องไปพัฒนาฝีมือแรงงานก็เกี่ยวข้อง
สุดท้ายขึ้นมากระจัดกระจายสำนักนายกก็เกี่ยวข้อง

แล้วพอมาถึงเรื่องเรื่องป้องกันน้ำท่วม
พอกระจัดกระจายกันอย่างนี้โอกาสที่จะเป็นทิศทางเดียวกันเนี่ยมันยาก
ก่อนหน้านี้นายกรัฐมนตรีเคยตั้งหน่วยงานขึ้นมา
ชื่อเกี่ยวกับเรื่องเรื่องนี้ว่าสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ
ก็พยายามจะรวบรวมเอาหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง กับเรื่องน้ำเนี่ย
มาบริหารจัดการมาประชุมร่วมกันเอาข้อมูลมาดูกัน
เอาข้อมูลจากเขื่อนโน่นเขื่อนนี่เอาข้อมูลจากกรมอุตุ
เอาข้อมูลจาก แผนทั้งหลายของแต่ละกระทรวงมารวมกัน
แล้วก็ไปในทิศทางเดียวกัน ก็ดูเหมือนว่าจะดีในระดับหนึ่ง
แต่เอาเข้าจริงเนี่ย ไม่มีคนรับผิดชอบโดยตรง
มาเจอกันวางแผนกันประชุมร่วมกันพอแยกย้ายกันออกไปมันไม่บูรณาการ
วันนี้ผมเห็นข้อเสนอของแม่ลูกจันทร์ ในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ก็อยากจะเอามาขยายผลหน่อยว่าเออทำยังไงที่
สามสิบสี่ หน่วยงาน เก้า กระทรวง มารวมกันทำงานด้วยกันได้ไหม
แล้วก็รวมกันยังไงล่ะ เอามาเป็นกระทรวงเลย ตั้งกระทรวงน้ำแห่งชาติขึ้นมา
เรื่องนี้ ถ้าเอาเข้าจริงเนี่ยบูรณาการกันจริงเนี่ย มีทางที่จะแก้ได้
ตั้งเป็นกระทรวงน้ำแห่งชาติจะชื่ออื่นก็ได้ แล้วโอนหน่วยงาน สามสิบสี่ หน่วยงาน
ที่กระจายอยู่ในเก้ากระทรวงสามสิบสี่หน่วยงาน มาอยู่ในกระทรวงเดียวกัน
กำกับโดยรัฐมนตรีคนเดียวกัน แล้วถ้าให้ดีนะ ถ้าสมมุติเป็นยุคแรกเนี่ย
นายกเนี่ยเป็นทั้งนายกและมาเป็นรัฐมนตรี กระทรวงนี้ได้เลย
ถามว่าการจะปรับเปลี่ยนระบบบริหารราชการแบบนี้เนี่ย ยากไหมโอ้ยากครับ
ถ้าในภาวะการเมืองปกติทำได้ยากเพราะว่าแต่ละกระทรวงก็พยายามจะรักษาฐานรักษางบประมาณของตัวเอง
ฉะนั้นในภาวะอย่างนี้น่าจะทำได้นายกมีอำนาจเต็มออกออกมาตราสี่สิบสี่ก็ได้
ตั้งกระทรวงใหม่กระทรวงน้ำแห่งชาติ เอามาจากไหนบ้างล่ะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเอามาเลยหลัก
เอากรมชลประธานจากกระทรวงเกษตรเอามาอยู่ที่กระทรวงนี้
เอากรมทรัพยากรน้ำจากกระทรวงทรัพยากรมาไว้กระทรวงนี้
เอากรมอุตุจากกระทรวงไอซีทีมาไว้ที่กระทรวงนี้
เอากรมบรรเทาสารภัยจากกระทรวงมหาดไทย มาไว้ที่กระทรวงนี้
ถ้าการเมืองไม่แข็งจริงแล้วนายกไม่เอาจริงเนี่ยในภาวะปกติเขาจะไม่ยอมหรอก
เพราะว่าแต่ละกรมต่างเหล่านี้อยู่คนละกระทรวง
และแต่ละกระทรวงกรมเหล่านี้ก็เป็นกรมใหญ่มีงบประมาณเยอะมีความสำคัญ
แต่ว่าจังหวะช่วงนี้ ถ้านายกมานั่งคิดดูว่า ตั้งกระทรวงขึ้นมาใหม่
เอาทุกหน่วยงานมาที่เกี่ยวข้องมาแล้วมาบริหารจัดการ
มันจะเป็นแสงสว่างปลายอุโมง ว่าเรามีหวัง ที่จะแก้ปัญหาเรื่องน้ำท่วมได้
นี่ไม่เฉพาะกรุงเทพนะเอามาตั้งแต่ต่างจังหวัด
ฉะนั้นเรื่องนี้ยากแน่ แต่ถ้านายกคิดว่าจะเอาจริงเนี่ย
ถ้านายกเห็นด้วยลงมือเลยครับ ทิ้งเรื่องทำไว้
ถ้ามันยังไม่เสด็จน้ำยังไม่เสร็จในช่วงหนึ่งปีนี้
ท่านทำทิ้งไว้แล้วเดี๋ยวการเมืองเข้ามาเขาก็มาต่อยอด
และถ้าเป็นอย่างที่ว่านี้ โอกาสที่เราจะเห็นการผนึกกำลังกันแก้ปัญหาเรื่อง
เรื่องน้ำท่วมมันจะเป็นหนึ่งเดียวไง ไม่งั้นเราก็เถียงกันอย่างนี้
ว่าเออจะมีขุดเช่นยกตัวอย่างนะจะขุดคลองเจ้าพระยาอีกแห่งหนึ่งไหม
หน่วยงานนั้นว่าอย่างนี้หน่วยงานนี้ว่าอย่างนี้สุดท้ายขึ้นมา ได้แต่ฝัน ได้แต่คิดกันไปไม่ได้ครับ
เพราะว่าแต่ละกระทรวงความเห็นก็ต่างกันและไม่มีเจ้าภาพ ไม่มีเจ้าภาพ
วันนี้ก็อยากจะอยากจะ แสดงว่าอยากจะแสดงความเห็นว่า ถ้าจะเอาจริงเอาจัง ตั้งกระทรวงใหม่
เอาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาบูรณาการร่วมกันต่างคนต่างทำอย่างนี้ก็เจออย่างกันอย่างนี้ทุกปี
อีกเรื่องหนึ่งนี่น่าจะเป็นข่าวดีของคนกทมครับ มีข่าวเมื่อเช้าว่า กทมจะขยายท่อระบายน้ำบรรเทาน้ำท่วมกรุงอย่างที่ท่านเห็นในจอตอนนี้
อันนี้ก็เป็นข่าวดี เพราะว่าท่อใหม่ที่กทมจะเริ่มนำร่องเนี่ยเป็นท่อตั้งหนึ่งพันอ่า เมตรครึ่งถึงสองเมตรอันนี้ใหญ่พอสมควรนะครับ
เริ่มแรกเนี่ย ระยะที่หนึ่งเนี่ยจะมีสิบเอ็ดโครงการใช้งบประมาณประมาณ สองพัน กว่า จะเริ่มเป็นจุดๆก่อน จุดหนึ่งเนี่ย
ที่ถนนทรงสวัสดิ์ จากแยกหมอมีถึงแม่น้ำเจ้าพระยาเขตสัมพันธวงศ์
จุดที่สองถนนนราธิวาสราชนครินเนี่ยสองจุด
จุดที่สามบริเวณถนนสุขุมวิทย์อโศกมนตรี
ตั้งแต่สุขุมวิทซอยสิบเก้าไล่ไปถึงสุขุมวิทซอยยี่สิบสามแยกหนึ่งเขตวัฒนา
อันนี้ก็จะลงทั้งหมดเนี่ย
จะเป็นท่อผ่าศูนย์กลางสองเมตร
ใหญ่นะครับ อันนี้นำร่องก่อน
แล้วถ้าทำกันสำเร็จจริงเนี่ยนะครับมีเงินเพียงพอเนี่ย
ท่อใหญ่ ทั่วกรุงเนี่ยแก้ปัญหาได้
ที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้ท่อเล็กนิดเดียวครับ
เพราะว่าสมัยก่อนคนกรุงเทพยังมีไม่มาก
อยู่กันน้อย การทิ้งน้ำน้ำทิ้งก็น้อย
น้ำกินน้ำใช้น้ำอาบก็น้อย
ใช้น้ำน้อยปล่อยน้ำน้อยลงท่อมันก็ระบายได้
วันหนึ่งคนกรุงเทพตอนนี้ ทั้งประชากรจริง
และประชากรแฝงทั้งนอกท่องเที่ยวมาอยู่กันเนี่ย
ล้านคนใช้น้ำมากทิ้งน้ำมากระบายน้ำมาก
ท่อเล็กเอาไม่อยู่แล้วไหนก็จะไปเจอ
พวกผัดไทยหอยทอดเสร็จแล้วก็ทิ้งน้ำมันลงไปในในท่อเนี่ยไปอุดตันวันนี้ก็ถือว่าเป็นนิมิตดีที่
กอทมจะเริ่มมีโครงการเปลี่ยนท่อระบายน้ำ
จากท่อเล็กเป็นท่อใหญ่
เมตรครึ่งนี่ลองคำนวณดูนะครับกว้างนะครับ
เมตรครึ่งถึงสองเมตร ตรงไหนใส่เข้าไปสองเมตรเนี่ย

ปัญหาก็คือว่ากอทมจะค่อยไล่เปลี่ยนไปอย่างนี้
งบประมาณจะมีมากน้อยแค่ไหน
อันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีครับเป็นข่าวที่ เรา เรามีความหวังขึ้น

ทีนี้ก็มาถึงเรื่องบทกรอนของวันนี้ครับ
เมื่อวานเนี่ยผมเอาคลิปของเหล่าราชนาวี
ที่เขาไปแสดงความจงรักภักดีบนเรือหลวงจักรีนรเบศ
แล้วเขาก็ร้องเพลงสันเสริญพระบารมี
แสดงความจงรักภักดีเป็นภาพที่ ยิ่งใหญ่มาก
การร้องเพลงสันเสริญพระบารมีที่ยิ่งใหญ่
อีกเรื่องหนึ่งก็คือ ที่ท้องสนามหลวง
จำได้ไหมครับที่หม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลท่านมุ้ย
อยากจะแสดงปรากฏการณ์ให้เห็นว่าพระศักดิกรคนไทยเนี่ย
เป็นแสนเนี่ยมาร่วมแสดงออกแห่งความจงรักภักดี
มาร่วมขับร้องเพลงสันเสริญพระบรมี
แล้วก็บันทึกไว้ในแผ่นดินได้เลยนะครับว่า
นี่คือการร้องเพลงสรรเสริญ พระบารมี ที่มีผู้ร่วมขับร้องมากที่สุด
ร้องในสถานที่ที่มีประวัติศาสตร์ของประเทศมายาวนาน ก็คือสนามหลวง
สนามหลวงเนี่ยคนรุ่นเก่าเขาเรียกทุ่งพระสุเมนครับ
และทุ่งพระสุเมนแห่งนี้ กำลังจะกลับมาเป็นประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่ง
อีกไม่กี่วันจากนี้ไป
ฉะนั้นวันนี้จะปิดท้ายบันทึกถึงปรากฏการณ์พิเศษ ที่ ทุ่งพระสุเมรุ ท้องสนามหลวง
ในวันที่คนนับแสน ร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีครับ
ที่นี่เคยเป็นทุ่งพระสุเมน มีประวัติชัดเจนให้เล่าขาน
มีเรื่องราวยิ่งใหญ่ในบรรพการ ที่ก่อเกิดตำนานแห่งแผ่นดิน
นี่คือหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์
ให้สืบทอดสู่ชนชาติไม่รู้สิ้น
คนนับแสนร่วมสรรเสริญสยามมิน
แล้วน้ำตาก็ไหลรินไปตามเพลง
น้ำตาก็ไหลรินไปตามเพลง

โอ้อินทรีย์โอ้อินทรีย์
เทพธิ์ที่รักของเราอยู่บ้าน

โอ้อินทรีย์ที่รักของเราอยู่บ้าน

โอ้อินทรีย์

โอ้อินทรีย์